อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนใจกันบนท้องถนนนะครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนวังหลัง

ร้านค้าเยอะแล้วก็มีรถส่งของเยอะ
ปรากฏว่ารถส่งของต่าง
แล้วก็บางคันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ

ก็เลยวิ่งสวนเลนมาเลย

เอาอีกแล้ว อีกคันหนึ่งแล้ว

มีเลนตรงนะครับคุณย้อนสอนมานะครับ
คันนี้มีกล้องนะครับ
ย้อนสอนมาทำไมครับ

ย้อนสอนนะครับ เดี๋ยวลง YouTube ให้หมดเลย มี

พร้อมกับนอกจากเสียงพากย์มีซับไตเติลขึ้นได้อีกด้วย

คันหลังเห็นว่าย้อนได้เหรอตามด้วย
แล้วแถวนั้นเนี่ยคือเฟื่องก็มีโอกาสขับ ผ่านบ่อยๆ ครับ

เพราะว่าอาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นเยอะ
แล้วก็ร้านค้าเยอะแล้วคุณพี่คนขับคันนี้คงไม่ยอมไง

ใช่ต้องรักษาความถูกต้องบนท้องถนนกันซะหน่อย ใช่ครับ

ว่าเป็นคลิปที่เกิดที่บริเวณถนน

เหตุการณ์ในคลิปนี้คือคนขับมาในเลนของตัวเองอยู่ดี

ทีแรกก็อาจจะมีทีละคันสองคันนะ

จุดนี้รถโดยสารที่สวนเลนมากลับต่อว่า
เจ้าของคลิปอีกว่าเลนทางซ้ายก็ว่าง

แล้วก็บีบแต่ไล่แล้วก็จอดค้างอยู่แบบนี้
แล้วก็ถ่ายมีถ่ายเก็บไว้แบบนี้นะครับ

กลับต้องมาเจออีกรถโดยสารสี่ล้อเล็ก

ชาวเน็ตบางรายบอกว่ารถโดยสารมักง่าย
ขับผ่านเส้นทางนี้ก็เจอกับรถที่ชอบขับสวนเล่น

ขณะที่บางส่วนเรียกร้องให้ตำรวจช่วยเข้าไปจับกลุ่ม
และกวดขันวินัยจราจรของกลุ่ม

ในย่านนี้ด้วยโอ้โห
เป็นไงล่ะคุณ นี่ไงช่วยเป็นสายข่าวโซเชียลให้กับเรา

อาจจะกวดขันมากขึ้นอีกนิดนึงแต่

อย่างเฟื่องอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นคนขับรถเก่งมาก

บางทีไปครั้งแรกก็อาจจะแบบไปได้อ๋อแต่ ว่าถ้ารู้ไม่ได้ก็อย่าไปใช่ อ๋อ คือ คือตามพรวนผิดเลนเข้าไปแล้วก็ใน บางเส้นทางของถนนเนี่ยที่เขามักจะมีการแบ่งช่วงเวลาไง บางทีขับสวนได้บางทีขับสวนไม่ได้คุณดูฮะสัญลักษณ์ข้างบนว่า ค่ะ อืม
เป็นกากบะสีแดงหรือว่าเป็นสีเขียวที่คุณไปได้ในเลนส์นั้น